บอกเลยว่างานนี้มีน้องช้างมาร่วมในพิธีด้วยค่ะ
อีกอีกอีก
น่ารักไหมนี่คือขบวนพาเรทนำมาด้วย

น้องช้างควงคาถามาเลยจ้า

นี่น่าเอ็นดูมากแต่งตัวโอ้โหสีสันสุดเลย
ดิฉันชอบมากเลยน่ารักมากนะคะ
นี่คืองานเปิดการแข่งขันตาทิพย์ครับ
ตาทิพย์ ตาทิพย์ครับ
ครั้งที่หนึ่งที่โรงเรียนบ้านตาทิพย์ค่ะ
อยู่ที่ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
สังเกตได้ว่าในขบวนเนี่ยดรัมเมเยอร์ไม้แรกน่ารักมาก
ชื่อว่าน้องดาวมงคล อายุห้าขวบ ดาวมงคล ขวบแล้ว
เป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งคาทากรนำหน้าขบวนมาเลย
เดินนำขบวนเชิญรางวัลเข้าสู่ประรำพิธีพร้อมกับนางรำคุณเห็นไหม
รำต้องเดินตามนะคะแล้วก็มีช้างพลายเชิญถ้วยรางวัลอีกกว่าสิบเชือก
มีการโชว์ลีลานี่นี่
คือเขาบอกว่าให้น้องน้องดาวมงคลเนี่ยควงคาทา

แล้วก็ตามมาต่อด้วยช้างเชือกที่สองที่สาม
มีดัมเมเยอร์หลายคนหลายไม้นะคะ

น้องดาวมงคลเนี่ยเดินหมอบคลานนำไม้ตีคอ

มอบให้กับท่านประธานในพิธีได้ทำการลั่นของชัย
และพาท่านผู้อำนวยการโรงเรียนไปจุดที่จุดคบเพลิง

ก็คือจะเป็นการเปิดงานแข่งขันกีฬาขึ้นนะคะคุณ

เป็นภาพที่น่ารักมากก็คือเป็นน้องดาวจริงเป็นน้องดาวของโรงเรียนแห่งนี้เลย
ตามอะคุณดูสิ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยถือคบเพลิง ใช่ ปกติต้องวิ่ง คบเพลิงจะต้องวิ่งแล้วขึ้นไปจุด
คือขี่ช้างไม่ต้องขี่ช้างจับตั๊กกะแตนนะ
จะไปจับทำไมขี่ช้างจุดคบเพลิงนี่เนี่ย
เห็นไหมน่ารักมากเป็นบรรยากาศน่ารักนะคะ
เป็นการส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกายให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง
มีน้ำใจเป็นนักกีฬาและก็มีการจัดแข่งขันฟุตบอลตาทิพย์ครับ
ตาทิพย์ครับ คือปกติไหมครับ
ไม่ครับนะแต่เป็นตาทิพย์ครับที่เป็นถ้วยนะ
โชว์ลีลาท่าเต้นตามจังหวะเพลงเหมือนเป็นแบบ

นี่ดาวมงคลก็เต้นอีกแล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสักหน่อย
ว่าการเต้นเข้าจังหวะของแก๊งนี้เป็นยังไงบ้าง
ดิฉันในฐานะที่เคยเป็นดัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง
วิธีการควงนะง่ายเลย
ยังไง

เดี๋ยวช่างแต่งช่างทำผมก็ต้องลงมาจัดการหัวคุณอีกนะ
แต่ที่คุณควงไว้แล้วคุณไม่ได้ควงไม้นะคะ

แล้วน้องดาวเต้นท่าวัยรุ่นซะด้วย
เวิร์คดาว twerk อยู่ เก่งสุดเลย
คนฝึกนี่ช่างได้ฝึกนะ โอ้ จริง น่ารักอะ
ชมชื่นชมความสามารถนะคะ